ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นแถวหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ย่านรามอินทรา นะครับ ค่ะ
คนในหมู่บ้านเนี่ยต้องเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความตำรวจ
บอกว่าช่วยตามจับตัววัยรุ่นพวกนี้มาดำเนินคดีหน่อยเถอะ
ก่อเหตุบ่อยฮะ นี่เป็นหนึ่งในเหตุการณ์หลายหลายครั้งเท่านั้นแต่ว่าเป็นเหตุล่าสุด
รถกระบะคันนี้ครับแล้วก็มีจักรยานยนต์สองคันขี่ตามมา
คันหนึ่งก็จอดลงไปคุยด้วยคนที่อยู่ในกระบะเสื้อขาวเดินลงมาฮะ
คุยอะไรกันพักเดียวไม่รู้ เหมือนกับเนี่ย

พกนะยิงใส่ด้วยนะส่วนเสื้อดำคนขับวิ่งมา
เอารถจักรยานยนต์ของคู่กรณีเนี่ย
เททิ้งคว่ำลงไปค่ะแล้วเอาปืนเป็นปืนลูกซองยาวอีก

แล้วถอยรถกระบะมาทับรถจักรยานยนต์เขาอีก

ส่วนในพวกที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันนี้ก็หนีกันกระเจิงไปหมดนะครับ
นี่เห็นไหม เหยียบจนเละเลยนะครับแล้วก็ ขับรถหลบหนีไป
คือเหตุการณ์นี้เนี่ยชาวบ้านในระแวกย่านนั้นบอกว่ามันอุกอาจมากนะครับ
กลางวันแสกกลางหมู่บ้านตรงนี้เป็นย่านชุมชนเป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งในซอยรามอินทราสามสิบเก้าแยกสิบเขตบางเขนกรุงเทพ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนที่ผ่านมา
บ่ายวันศุกร์เนี่ยฮะยังมีคนเนี่ยเห็นไหมขี่จักรยงจักรยานผ่านไปผ่านมา
ชาวบ้านแถวนั้นตกใจเนี่ย แล้วเห็นเสื้อขาวที่ยิงนะนี่ยิงนะ ค่ะ
เดี๋ยวเพื่อนของเสื้อขาวเนี่ย เขาจะเล่าให้ฟังว่ายิงไปแล้วเนี่ยทำไมปืนมันกระสุนไม่ออก
โอ้โห คือตกลงนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้มี ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุสองคนนะครับคือคนขับรถกระบะทั้งสองคนมามอบตัวกับตำรวจแล้วมามอบตัวเมื่อคืนที่ผ่านมาอายุสิบแปดทั้งคู่นะฮะคนหนึ่งชื่อในแทนกับอีกคนหนึ่งชื่อในภูมินะครับในแทนคือคนเสื้อขาว ที่ยิงเขาในภูมิเสื้อดำที่ขับกระบะ สน.ค่ะ บางเขนได้ตัวเรียบร้อยแล้วนะ
ทั้งคู่สารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุทำร้ายร่างกายคู่กรณีแล้วก็เอาปืนไล่ยิงเขาจริงนะครับโดยคนที่ถูกทำร้ายที่ขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ไปคุยด้วยอะ แล้วถูกไล่ยิงอะชื่อว่าในโบ๊ทอายุสิบเก้าปี ในแทนบอกว่าตัวเองเรียนอยู่สถาบันเดียวกับในโบ๊ทอืม คู่กรณีนะ ไม่แต่คือเรียนสถาบันเดียวกันแต่ไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่เคยรู้จัก ค่ะ
เพราะว่ามันคงจะเป็นที่ที่พวกนี้มันคงจะรู้แล้วมั้ง
ว่าจุดไหนแบบเหมาะแกไม่เหมาะอะไรยังไงนะครับ
ทีนี้พอไปถึงเนี่ยนายแทนอ้างว่า ฝั่งของในโบ๊ทเนี่ยมีพวกเยอะกว่า
เห็นว่าในโบ๊ทเนี่ยมีพวกเยอะกว่ากลัวจะสู้ไม่ไหว
ก็เลยเรียกเพื่อนคือในภูมิ ซึ่งในภูมิไม่ได้เรียนหนังสือแล้ว
บอกให้มาช่วยหน่อย แล้วก็เกิดเหตุตามภาพในกล้องวงจรปิด
ซึ่งในภูมิให้การบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่บ้านกับเมียแล้วก็ลูก
แทนโทรมาบอกว่ากำลังจะถูกรุมกระทืบ
เพราะว่าที่ว่าไปเจอกันรู้ว่าฝั่งนั้นเยอะกว่า
ก็เลยตามในภูมิไปในภูมิก็รีบออกไปเลยนะครับ
โดยไปยืมรถกระบะของรุ่นพี่ออกมาแล้วก็เอาปืนลูกซองมาด้วย
แล้วก็รู้ว่านายแทนเนี่ยเป็นคนใจร้อนไอ้ปืนอีกกระบอกนึงเนี่ย
ก็เอากระสุนออก ทำให้ตอนที่ในแทนยิงออกไปเนี่ยมันยิงไม่ได้
ยังโชคดีที่เอากระสุนออกนะ ไม่งั้น จะโดนข้อหาหนักกว่านี้นะถ้าเขาโดนกระสุนไปเนี่ย โอ้ โห
โดยบอกว่าก็ขอยอมรับผิดและขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น
สิ่งที่ทำลงไปก็คือแค่อยากจะไปเคลียร์กันให้เข้าใจเท่านั้นเอง ค่ะ
ไม่คิดว่ามันจะมีเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้
เพื่อนผมมัน อารมณ์ร้อนตอนนั้นนะพี่ใช่
ผมไม่ทราบพี่ผมไม่เคยรู้จักกับคู่กรณีมาก่อน
ทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็ได้ไปคุยกับชาวบ้านแถวนั้น
อย่างชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่คนหนึ่งนะครับ
ชื่อว่านางสาวกุญชลีแก้วพรมมาร
บอกว่าวันเกิดเหตุนะแม่ของเธออยู่บ้านคนเดียว
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเกิดขึ้นที่นอกบ้าน
ก็ออกไปดูเห็นกลุ่มวัยรุ่นกำลังทะเลาะวิวาดกัน
ถึงขั้นไล่ยิงกันแล้ววิ่งหนีมาทางบ้านของตัวเองด้วยนะ

โชคดีที่แม่หนีเข้าบ้านได้ทันไม่งั้นอาจโดนลูกหลงด้วย
หลังเกิดเหตุทั้งตัวเองและชาวบ้านในหมู่บ้านต่างหวาดกลัวกันหมด
เพราะนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่กลุ่มวัยรุ่นมาทะเลาะวิวาดกันในซอยหมู่บ้าน
แล้วซอยนี้ก็ยังมีมิจฉาชีพเข้ามาก่อเหตุลักษัพอยู่เรื่อย
ชาวบ้านเคยร้องเรียนไปก่อนหน้านี้ว่าขอให้ห้ามไม่ให้รถภายนอกวิ่งผ่านเข้าออก
เพื่อลดเหตุอาทยากรรมและรักษาสิทธิ์ถนนส่วนบุคคล แต่ก็ยังไม่เป็นผล
เราก็ตกใจเนอะเพราะว่าพี่อยู่ข้างนอกก็ตกใจว่าเดี๋ยวแม่จะเป็นอะไรไปหรือเปล่า
ตอนนั้นไม่รู้ว่ามีปืนแต่พอมาดูกล้องอ้าวมันมีปืนนี่ ไล่ยิงกันมาตรงเนี้ยไล่ยิงแต่ยังไม่ได้ยิงอะนะ ทีนี้
เห็นว่าตำรวจเขาจับได้แล้วอืม ทีเนี้ย คือสาเหตุ ที่มันเข้ามาเกิด สาเหตุในเนี้ย
เนื่องจากว่าถนนเนี่ยมันเป็น เหมือนกับทางรัฐน่ะ ไม่ว่าใครใครก็เข้ามา
ก่อนหน้าที่จะมีเหตุการณ์นี้มันก็จะมีเหตุ วิ่งราวชิงทรัพย์กระชากสร้อย
เคยเข้ามาไหมเนี่ยไม่รู้แต่เขาคงเคยไม่งั้นเขาจะรู้ได้ไงว่ามันมีพื้นที่อย่างนี้
ใช่ไหมแต่เราไม่เห็นเพราะเนื่องจากว่าพอรถมันเยอะแยะเยอะแยะอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ค่อยได้ออกจากบ้าน อืมเหมือนเจ้าวัยรุ่นก็น่าจะรู้
พื้นที่ตรงนี้เป็นถนนส่วนบุคคลเลยนัดไปเคลียร์กันตรงนี้อะไรแบบนี้นะคะ
ทีนี้ค่ะแม่ของในโบ๊ทผู้เสียหายบอกแบบนี้ค่ะยืนยันว่าในโบ๊ทลูกชายเนี่ย
ไม่ได้รู้จักกับผู้ต้องหามาก่อนแต่ทั้งคู่เป็นนักศึกษาปีหนึ่งสถาบันเดียวกัน
หน้าแล้วเขม่นกัน แม่บอกว่าไม่คิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีปืน
ตอนเกิดเหตุก็เห็นว่ามีการยิงออกไปแต่โชคดีกระสุนไม่ทำงาน
ในโบ๊ทลูกชายก็เลยไม่ได้รับบาดเจ็บส่วนจักรยานยนต์ที่ขี่ออกไปแล้วพังเสียหายทั้งคันเนี่ยนะคะ
แม่บอกว่าฝ่ายคู่กรณีคนก่อเหตุเนี่ยติดต่อมาแล้วว่าอยากจะขอเจรจากลายเกลี่ยนะ
เรื่องของค่าเสียหายที่ทำรถจักรยานยนต์พังแต่แม่บอกว่ายังไม่สะดวก
ยืนยันว่าลูกชายไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสมาก่อน
ตอนนี้ก็เลยให้พักการเรียนอยู่ในความดูแลของครอบครัวเพราะกลัวเรื่องของความปลอดภัย
ถึงเขาจะบอกว่าลูกเราอายุสิบเก้าแล้วโตแล้วอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่สามารถที่จะปล่อยไปคนเดียวได้
แต่ก็คือยืนยันอะเนาะว่าคือแบบ เด็กเจอกันใหม่ๆไม่ได้มีเรื่องมีราวกันมาก่อนหน้านี้เนาะ
ใช่ แต่ว่าถ้าเรื่องการเรียนอย่างเงี้ยพี่คงยังให้พักเรียนไปก่อนประมาณนี้
ว่าต้องพักการเรียนไปก่อนเพราะความ ห่วงความปลอดภัยของลูกอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนทางสถาบันการศึกษาก็ยืนยันว่าทั้งคู่เรียนอยู่ปวชปีหนึ่งของสถาบันจริงๆ

เข้าไปเรียนได้เดือนเดียวก็มาก่อเรื่องซะแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็เลยต้องดำเนินการตามระเบียบ
แทนเนี่ยก็สิ้นสภาพการเป็นนักศึกษา
ส่วนฝ่ายในโบ๊ทก็ให้พักการเรียนไปก่อน
เพื่อรอการสอบสวนของเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ

ต้องมาช่วยแต่ว่าเอากระสุนออกไปแล้ว

ส่วนเรื่องทางคดีความสอนอบังเขน
แจ้งข้อหาทั้งในแทนและในภูมินะฮะ

ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
เรื่องของการพกอาวุธไปในที่สาธารณะ

ที่ไปขับรถถอยทับจักรยานยนต์เขา
ตอนนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรีเรียบร้อยนะครับ